เพราะหายโบราณเป็นหายเก่าแก่อายุกว่า สองพัน ปี
โอ้โหสองพันปีเลยเหรอคะ นั่นน่ะสิ
เนี่ยคุณแล้วสภาพค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์มากนะคะ
อายุก็สองพันปีแล้ว
หายนี้ตั้งอยู่ในห้องทำงานของคุณศิวเสกสินโทรำ
ประหลัดอาวุโสอำเภอเมืองยางจังหวัดนครราชศรีมา
ที่เห็นเนี่ยค่ะคือเขานำหายโบราณ
ข้าวของเครื่องใช้จากเครื่องปั้นดินเผามาเก็บเอาไว้

สมบูรณ์เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ทั้งหมดนี้ได้มาจากการขุดพบของชาวบ้านค่ะ

เขาบอกว่าชาวบ้านในพื้นที่ขุดพบเครื่องปั้นดินเผาโบราณพวกนี้

ในขณะที่กำลังจะมีการปรับแต่งดินปลูกผักสวนครัว
ก่อนหน้านี้เคยขุดเจอมาแล้ว
พบหายโบราณแล้วก็เครื่องปั้นดินเผาจำนวนมากเช่นเดียวกัน
ตามรายงานการขุดพบของกรมศิลปากรนะคะ
พบว่าเป็นหลักฐานในยุคหินเก่าอายุประมาณ สามพันห้าร้อย ปีก่อนประวัติศาสตร์
ขนาดนั้นเลยเหรอแต่ทำไมถึงมีความสมบูรณ์มากขนาดนี้
นั่นสิแล้วก็ที่พบข้าวของโบราณในพื้นที่นี้นะคะเป็นจำนวนมากแบบนี้
ก็เพราะว่าในอดีตค่ะพื้นที่ตำบลกระเบื้องนอกอำเภอเมืองยาง
เป็นพื้นที่เมืองเก่าเคยเป็นแหล่งที่ตั้งถิ่นฐานชุมชนโบราณ
สมัยก่อนประวัติศาสตร์นั่นเอง อย่างไรก็ตามนะคุณผู้ชม
พื้นที่นี้เราก็แสดงให้เห็นว่ามันมีร่องรอยการตั้งถิ่นฐานรกรากของชุมชน
ตั้งแต่อดีตทางอำเภอเมืองยางก็เตรียมจะพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ศึกษาทางโบราณคดีประจำอำเภอต่อไปด้วยนะคะ
เพราะว่าขุดพบไม่ใช่ว่าเจอแค่หายใบเดียวนะ
ข่าวของเครื่องใช้อะไรต่างแบบนี้ค่ะ
ก็เจออีกมากมายนะคะแล้วก็ขุดพบเจอกันบ่อยด้วย
แปลว่ามีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่าพื้นที่นี้เนี่ยเคยเป็นที่ตั้งของ
มนุษย์ยุคหินก่อนประวัติศาสตร์ สามพันห้าร้อย ปีเป็นยุคหินเก่าด้วย

ว่าที่มาที่ไปของมันเป็นอย่างไรเพราะว่าลวดลายต่างเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาจากกรมศิลปากรก็ดีหรือว่านักโบราณคดีก็ตาม

ว่ามันตื่นเต้นนะ
ลองคิดดูสิคุณไปที่บ้านหลังบ้านคุณ
คุณอาจจะอยากไปขุดหาไข่แมงมัน
แต่คุณไปเจอหายเจอกำไรเจอเข้าของเครื่องใช้

แต่ถ้าคุณผู้ชมลองไปขุดหลังบ้านจริงผม
ว่าน่าจะเจอนะ เจอท่อน้ำ เจอ

บางทีบางคนอาจจะเจอเป็นกระดูกที่สุนัขฝังเอาไว้
ซ่อนเอาไว้อย่างนี้เหรอใช่